เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเมืองนครพนมเนี่ย
ซ้อนแผนในการล่อซื้อจับกลุ่มผู้หญิงคนหนึ่งวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับ
เพราะเธอเนี่ยเปิดขายบริการทางเพศผ่านโลกโซเชียลนะครับ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เลยก็เลยเข้าไปดูในโลกโซเชียลตรงนั้น

แล้วก็บอกว่าอาจจะซื้อบริการก็เหมือนเป็นการล่อซื้อนะครับ
และท้ายที่สุดก็จับกลุ่มผู้หญิงคนนี้ไว้ได้นะครับ
ซึ่งเป็นแก๊งค้าบริการทางเพศ
กลุ่มนี้ก็จะใช้ทวิตเตอร์แล้วก็แอปพลิเคชันไลน์
ในการติดต่อกับลูกค้าเพื่อขายบริการทางเพศนะครับ
พูดคุยตกลงราคากันก็นัดหมายตามสถานที่ต่างนะครับ
ส่วนใหญ่กลุ่มหญิงขายบริการในทวิตเตอร์นี้นะครับ

แต่มาอยู่ที่นครพนมนะครับ
ส่วนใหญ่มาจากพัทยาชนบุรี
เพื่อมาตั้งกลุ่มขายบริการในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า

หนีมาจากพัทยาเคยทำงานอยู่พัทยา
แล้วทีนี้ช่วงโควิดมันก็ตกงานใช่ไหม
ไม่มีงานทำก็กลับมาอยู่แถวอีสานนะครับ
แล้วก็มาขายบริการทางเพศ
ติดต่อกันทางโลกออนไลน์นะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่สืบทราบนะครับ
ทางนายอำเภอเมืองนครพนมเนี่ยก็ฝ่ายปกครองด้วยนะครับ

เพื่อติดต่อหญิงสาวขายบริการ

ก็ติดต่อซื้อขายในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท

กระทั่งสาวขายบริการทางเพศหลงเชื่อ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยซ้อนแผนจับกลุ่มคาห้องพักนะครับ

ตามปกติแล้วเธอก็มีอาชีพเป็นสาวเสิร์ฟ

แต่ว่าช่วงที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ

เดินสายเช่าที่พักนะคุณ
และมาหางานขายบริการกับลูกค้า

ก็ใช้วิธีการในการติดต่อโฆษณาผ่านโซเชียลเลย

แล้วก็แนะนำลักษณะรูปร่างให้กับลูกค้า
มีลูกค้าใช้บริการทุกวันเลยคุณ
สร้างรายได้ให้วันละประมาณ หนึ่งพัน บาท
ทุกวันเป็นเงินเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ

ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย

ติดตามเพื่อนร่วมแก๊งมาดำเนินคดี

ก็เชื่อว่ามีคนที่ทำงานเป็นกลุ่ม
ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ คนเลยนะครับ